Three เป็นตาฮักปานนี้ให้
เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่หนอ ยี่ห้ออีหยัง
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง

ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สี่

ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเก้ากับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
การแข่งขันจบไปแล้วสามยก
แต๋วของพี่
เมื่อตอนที่แล้วทีมลูกหมูสามตัว
กวาดคะแนนเต็มสามสิบคะแนน
ทำให้สามารถเกือบตีเสมอคะแนนของทีมกระต่ายซ่าได้แล้ว
เหลือแค่อีกเพียงคะแนนเดียวเท่านั้น
การแข่งขันยกที่สี่ในวันนี้อาจทำให้ผลคะแนนรวมพลิกไปพลิกมาได้
มาเอาใจช่วยน้ำใจของเด็กทั้งสองทีมที่จะสู้เพื่อบ้านเกิดต่อได้
ในยกที่สี่ของร้องได้ยกกำลังซ่า
เชิญพบกับกรรมการสุดซ่าคุณตั๊กคุณลำเพลินคุณฝน
และพิธีกรขวัญใจแม่ยกคุณชัยยามิตรชัยได้เลยครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่สี่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตั๊กอยากให้ใครขึ้นมาก่อนทีมไหนดี
เราก็ต้องให้เกียรติคนที่ตัวเล็กที่สุดดีกว่าไหม
เล็กพริกขี้หนูของเราอะอ่า ฝ่ายนี้เลยนี่กระต่ายซ่าเลย

มาหรือว่าเป็นใครก็ไม่รู้นะ ขอ อ้าว
เชิญตัวแทนจากทีมกระต่ายซ่าขึ้นมาครับ เอาละครับเด็กๆครับ
เป็นการแข่งขันในยกที่สี่นะครับผมรอบที่สองของเรานะครับ

ทำไมครับ มีข้อแม้ด้วยเหรอครับหนูมีข้อแม้อย่างหนึ่งค่ะ

น้องดีเทลไปส่งตรงเวทีได้บ่ อ่าได้ครับ

อะไรอะ Detail ครับ ไปใกล้ๆ
พ่อด้วย แจ็ค

ลูก เสียงเสียง

ประมาณหนึ่งปีมั้ง โอ้หนึ่ง

นี่เป็นเป็น สัตว์ ที่ บ้านมีอีกหลายตัว โอ้โห โอ้ยตัว

สัมผัสงูได้ไหมฮะ เดินไปให้ป้าตั๊กลูกไป แจ็คกลัวเหรอ แม่

แต่ว่าอยู่ใกล้มันขนคิงลุกครับ ขนคิงขนคิง

อย่างนี้ป่ะ เอออย่างนี้เนอะ มีกระเทียมไหมลูก

มันมันก็ไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรนะ

เดี๋ยวผม เอาจริงนะอายเด็กเลยว่ะตอนเนี้ย
ความกล้าหาญชาญชัยของพวกเราแบบว่าไม่มีเลยอะ

เอาเด็กมาส่งแล้วก็เอางูมาส่งครับ

เนี่ยฉอเลาะเนอะ
ดูสิเล่นกับพี่ทรงพี่แซคคือแบบ

แล้วหนูมีกี่ตัวที่บ้านมีงูกี่ตัว?

นี่บ้านหนูหรือรังงูลูก

ถามผู้รู้ก็คือคุณพ่อดีกว่าคุณพ่ออยู่ไหนครับคุณพ่อ
ไหนเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ชอบสัตว์เลื้อยคลานอย่างนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
คือถิ่นกำเนิดมันอะอยู่ที่แอฟริกา
ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นสัตว์เลี้ยงทางเลือกอะครับเขาเรียกว่า exotic pet คือที่มันเรียกว่า
ไพทอนเนี่ยคือว่ามันเป็นงูขี้กลัวแล้วเวลากลัว
เขาจะขดกลมๆเป็นลูกบอล ถ้าเกิด สังเกตดูเขา จะไม่ค่อย เลื้อยใช่ครับผมไพทอนคืองูหลาม บอลก็คือลูกบอล ก็ถ้าเกิดที่บ้านก็มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าตัวครับผม อ๋อค่ะ ค่ะ บอลไพทอน ครับมีกี่ตัว

เลี้ยงไว้ เพื่อ ก็ เพาะเป็นฟาร์มแล้วก็จำหน่ายลูกงูครับ

ใช่ครับผม ตรงนี้จะแนะนำว่า
ขึ้นชื่อว่างูเนี่ยถ้าเกิดว่าคือ
ควรจะมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำนะครับไม่
แนะนำให้เด็กทั่วๆไปเห็น ปุ๊บไปเล่นเล่น
เพราะว่างูส่วนใหญ่ของงูไทยเนี่ย
มันจะมีพิษบ้างอันตรายบ้างครับ

แต่ว่าพวกนี้เป็นสัตว์ที่เพาะเลี้ยงขึ้นมาแล้ว
ผมก็จะบอกเขาว่าให้จับได้เฉพาะตัวในบ้านเท่านั้น
คำเตือนเด็กหนูดูอยู่แฟนรายการเด็กรุ่นเดียวกันเยอะมากนะฮะ

อย่าไม่ได้โดยเด็ดขาดหลีกเลี่ยงเลยนะครับ
พ่อเขาบอกแล้วว่าต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ก่อนด้วยนะครับ

แล้วก็กว่าที่เขาจะคุกคีกันได้ขนาดนี้

พ่อจ๋าพ่อขึ้นมาก็ดีแล้วพ่อมาวันนี้
จริงแล้วใจของเด็กน้อยเนี่ยเขามีอะไรอยากจะบอกกับพ่อด้วย

วันนี้เด็กน้อยคนนี้มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อด้วยจ้ะ

ห่วงอะไรในตัวพ่อบอกเลยลูก

กาด

ก็ห่วงด้วยเพราะว่าจริงพ่อมีอาชีพที่จะต้องเลี้ยงเขาอะไรอย่างนี้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าห่วงในเรื่องสุขภาพของพ่อเหรอลูกเหรอ

กล้ามเนื้ออักเสบค่ะ
จริงแล้วเด็กน้อยนะครับบอกกับทีมงานบอกว่าเป็นห่วงพ่อ
พ่อน่ะมีอาการเจ็บหลัง

ทำไมถึงมีอาการเจ็บหลังนี้ขึ้นมาได้พ่อทำงานอะไรครับ

คือว่า จะเหมือน กับยกของคือหลักๆแล้วก่อนหน้านี้ผมจะขายของตามตลาดนัด โอ้ โห

เป็นผ้าปูโต๊ะกันน้ำ น้ำหนักมันเยอะอะครับต่อผืน
แล้วขนเวลาขนทีเนี่ยคือกองนึงก็ประมาณสิบโล
แล้วขนแบบเป็น สิบสิบกองก็ คือว่าขายของคือ อือ หือ

เขารู้เขาเห็นภาพนั้นไหมที่พ่อแบกเสืออะไรตอนนี้
เขาจะรู้ครับ แล้วเขาจะรู้ว่าเวลาผมปวดหลังเนี่ย
ตกกลางคืนเนี่ยเขาก็ถามพ่อหนูเหยียบหลังให้ไหม

ใช่ครับผม ปกติแล้ว ยี่สิบ นาที ยี่สิบ บาท

ทีสิบบาท พี่ตัง พี่ตัง
หัวการค้า หัวการค้านะ

รู้สึกดีใจอะครับ เหมือนกับว่า เออ เหมือนกับว่า
เหมือนกับมันมีความสุขอะเหมือนกับว่า
มีสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่คอยเอาใจใส่เรา
สังเกต มองเฝ้ามองเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
แล้วเคยบอกพ่อไหมว่าหนูห่วงพ่อ

บอกสิลูกพ่ออยู่ตรงหน้าแล้วไหนลองพูดสิ
พ่อจ๋าหนูรักพ่อนะคะ

จะกอดกันเขาจะได้ถนัดถนัดนะคุณเอ

พ่อดีกว่าพ่อเก็บงูเลยขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ครับผม ขอบคุณคุณพ่อมากครับ
เอาละจ้ะยกที่สี่มาถึงแล้วตอนนี้จะเปิดศึกกันด้วย
ฝั่งกระต่ายซ่านะฮะทีมกระต่ายซ่า

ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
เพลงให้เคอรี่มาส่งได้บ่

ค่ะเพลงน่ารักค่ะ แล้วเป็นเพลง

ดีเทลหนูอยู่จังหวัดจันทบุรี

แล้วภาษาอีสานมันมีในเพลงด้วย

เห็นไหมเอาเลยอะเออตอบเลยตอบเป็นภาษาอีสานด้วย
เอาละครับมาฟังเพลงเพราะน่ารัก

ที่เขามาเพื่อชุมชนของเขาในวันนี้
น้องดีเทลกับบทเพลง
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ แต่มือนี้อดใจบ่อยู่ ได้มาเห็นผู้บารู
เคยมีผู้หญิงมาจีบอยู่ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้เลย

น้องดีเทลจะครองใจกรรมการและคนดู
ได้เหมือนในยกแรกหรือไม่
ต้องมาช่วยกันเชียร์ครับ
เป็นตาฮักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

ยี่ห้ออิหยัง
มา เฮ้เฮ้เฮ้
เอาขอเสียง

คือผ้าพับไว้เป็นสาวสไตล์

แต่มือนี้อดใจบ่อยู่
ได้มาเห็นผู้บารูปหล่อ

ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
สั่งซื้อไสนอ ยี่ห้ออิหยัง
เป็นตาสั่งเอาหาไอ้ผู้สาวหลายหนูกะบ่
มาแล้วเฟซไลน์กัน สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่
อายคนนี้หนูมักขอเอิ้นที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังไหว
ยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ
คนนี้หนูมัก อยากได้อยากได้
กามเทพยิ่งลูกศรปากลงกลางใจ
สิเฮ็ดจังได้ ห้ามไว้ก็บ่อยู่ One two three.
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
สั่งซื้อไสหนอ ยี่ห้ออิหยัง
เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกะบ
ไว้มาแลกเฟซไลน์กัน
สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่
อายคนนี้หนูมักเขาเอิ้นที่รัก

ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ
คนนี้หนูมัก
เป็นตาหักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

ยี่ห้ออิหยัง
เป็นตาสังเอาหายผู้สาวหลายหนูกะบ่
มาแลกเฟซไลน์กัน
สิเฝ้าทำคะแนน
อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ่
อายคนนี้หนูมาขอเอิ้นที่รัก

ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบหน้ากับอายคนหล่อ

เราแบบละสายตาจากเขาเลยเนอะ มาจีบทางนี้ด้วย
ขึ้นหิ้งเลยนะเนี่ยจริง จริง เก่งมากเลยลูกเอ้ยด้วยความสามารถของหนู
คือเขาไม่ได้ร้องเฉยนะเขามีทั้งเต้นทั้งอะไรแล้วเล่นกับคนดูเล่นอะไรหมดเลยอะ

เฮ้ยทีมงานชงนมให้นักร้องที่กินหน่อยสิ

เตรียมนมชงไปด้วยนะเดี๋ยวให้น้องกินนมหน่อย
เดี๋ยวนอนแล้วนะลูกเนาะเดี๋ยวพอร้องเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องนอน

แน่นอนไม่ใช่เด็กค่ะ เดินมาจีบผู้บ่าวตรงนี้เลยค่ะ กามเทพยิ่งลูกศรปากลงกลางใจเสียจังได้ หาไว้ก็บ่

อะขอเอวหน่อยยังดูไม่ค่อยชัดเลยอะ

ทิ้งลูกทิ้งทวนเอาไว้ขออีกสักรอบได้ไหม
เอาเอวมาเอวมา

คนสอนดีกว่าครับ เอวลูกเอวมาเอวลูก เอวเอ ไม่ไม่เหมือนเด็กไม่เหมือนเด็ก อีแซคทำไม่ได้ มาแค่นี้
มาเพื่อโชว์เอว แล้วก็วิ่งกลับ ครับผม
ไปที่เดิมไปเร็วๆเด็กทะเลาะกันแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว

เวลาเขาโตขึ้นนะแล้วเขามาเห็นตัวเขาเองแบบนี้เนอะ
เขาจะได้แบบว่าเออเนาะเนี่ยดูสิว่าเออ
เขานี่เก่งตั้งแต่ตะอ้อนตะออดเลย
นี่ดีเทลให้ป้าตั๊กพูดตรงนะ

ป้าตั๊กไม่กล้าปะทะกับลูกนะป้าตั๊กยอมหลีกนะลูกเอาจริง
ยอมแพ้ไม่กล้าปะทะด้วยอะอืม
เก่งวันนี้เก่งเพลงนี้ร้องยากนะ
จังหวะมันโยนมันแล้วแบบการร้องเขามันจะ
ไม่ไม่ลงเป๊ะมันจะเหมือนดีเลยสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะ
แล้วอย่างภาษาด้วยลูกจำได้ยังไง
ลูกอาศัยจำยังไงเพราะว่าไม่ใช่ภาษาแบบว่า

ก็ตอนแรกก็ไปซ้อม
คุณครูก็บอกว่ามันยังไม่มีอีสานเลยค่ะ
ตอบเป็นสาวแล้วจริงด้วย
เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นสาวแล้วแต่เขาหลอกเราอยู่
ใช่ไหมจริง ๆ แล้วเนี่ย จริงๆ
เราโตแล้วใช่ไหมแต่เราหลอกหลอกหลอกพวกป้าๆอยู่ใช่ไหมลูก แล้วตอนเนี้ย
ใช่
วันนี้ป้าตั๊กไม่รู้จะแบบจะติจะอะไรเลยอะ

หนูเป็นศิลปินออกซิงเกิ้ลเลยอะเอางี้ดีกว่า
ตั๊กคิดว่าอย่างนั้นเลยดีเทลทำได้สุดยอดมาก

นี่ได้คำชมจากป้าตั๊กไปแล้วนะ
มาฟังกันต่อดีกว่า พี่ตั๊กก็ได้ค่ะ พี่ตั๊กก็ได้
พี่ตั๊กนะเขาเรียกคุณพี่ตั๊กด้วยเขาไม่เรียกป้า
ต้องเรียกตามที่ดีเทลสั่งเดี๋ยวนี้พี่ตั๊ก อ้าว
ฟังพี่ตั๊กเสร็จแล้วมาฟังเพื่อนฝนบ้าง

พื่อนกัน ได้ นี่เราจะบอก detail นะเพื่อน ได้ ค่ะ
ดีเทลอะเก่งกว่าเราอีกตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นน่ะเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังเป็นห่วงผ้าอ้อมเราอยู่เลยอะ
แปดขวบดีเทลเก่งมาก เก่งจริงๆในเรื่องของแง่ของการแสดงนะคะ
แล้วก็ดีเทลทำได้แบบแบบน่ารักสมวัยของดีเทลนะคะ
แล้วดีเทลทำอย่างมีความสุข ไม่ได้ทำด้วยความ ฝึกซ้อมมา
ต้องทำท่านี้ท่านี้ไม่ใช่แต่ทุกอย่างมันอยู่ในมันอยู่ในหัวเขา
แล้วเขาทำออกมาด้วยความสุขเขาเดินออกมาจีบ พี่ก็จีบด้วยความสุข
อยากมีแฟนคืออายเว่าแบบบ่อายคนนี้หนูมา
ขอเอิ้นที่รักได้บ่
แล้วเดินไปเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาทุกอย่างน่ารักไปหมดเลย
คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก
ดีเทลทำได้ดีมากแต่พี่ฝนรู้ว่าตอนที่ดีเทลขึ้นเนี่ย
ตอนแรกเนี่ย ดีเทลขึ้นผิดคีย์ใช่ไหมคะ?
หนู งงคีย์ ค่ะ แล้วแล้ว หนูก็รู้ตัวด้วย
พอเขาร้องเสร็จปุ๊บแต่ว่าดนตรีมันขึ้นมาเร็วมากมันต้องสวมเลย
มันไม่สามารถตั้งคีย์ได้ทันอะเรารู้เลยแล้วเขาทำหน้าแบบ
เรารู้ว่าเขารู้ว่าผิดคีย์แล้วแต่เขาเลี้ยวกลับมาได้อันนี้อัศจรรย์
แล้วก็จังหวะนิดนึงช่วงแรกอาจจะยังสับไม่ค่อยทันนิดนึงเท่านั้นเอง
นอกนั้นสนุกหมดเลยเก่งที่สุดสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ

มาฟังหนุ่มน้อยหน้ามนต์ที่ดีเทลเดินไปร้องต่อหน้าพี่เขาบ้าง
คือผมจะบอกว่าผมอึ้งอันดับแรกผมอึ้งก่อนอึ้งในความเก่งกาจความสามารถ
อึ้งเลยครับ เรียกว่าอึ้งเลยอึ้งเลยครับ อึ้ง เลยเหรอ โอ้มากกว่า
เขานั่งชม detail ไม่ไม่ขาดปากเลยนะพี่ลำเพลิน
คือเดินอึ้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วเดินเข้ามาแบบ

เขินไม่กล้าสบตาไม่กล้าสบตาน้องดีเทลเลย
คือผมเขินไปด้วยเลยเอ้าทำไมเด็กคนนี้สามารถสะกดสะกดเราได้
ทั้งที่ทั้งที่ผมก็เคยเคยมีเคยมีผู้หญิงมาจีบอยู่ ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้เลย

จะบ้าเหรอคุณแม่ เอางี้เอาไง

น่าเอ็นดู ขนาด เนี้ย เป็นคนที่น่ารักมากเลยนะครับ
ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอึ้งเรียกว่า

ก็แง่คิดดีนะครับ

ยังมีแต่แต่เชื่อเถอะลูกว่าหนูพรสวรรค์ล้วน
แล้วก็อัจฉริยะจริงอย่างที่คณะกรรมการบอกเอาไว้
แต่ตอนนี้กรรมการก็ต้องให้คะแนนดีเทล

เพลงนี้มีคะแนนเต็มทั้งหมดสามสิบคะแนน
จะให้คะแนนน้องดีเทลกี่คะแนนครับ
คะแนนของน้องดีเทลคือ
น้องดีเทลทำเอาเวทีปั่นป่วนเพราะความรักงูของน้อง
แต่สำหรับการร้องน้องดีเทลก็ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้ในยกแรก One, two, three.
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่หนอ
ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายหนูกะบ่ไว้มาแลกเฟซหลายกัน
คะแนนจะเป็นอย่างไรมาเชียร์น้องดีเทลกันครับ
กรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
เพลงนี้มีคะแนนเต็มทั้งหมดสามสิบคะแนน
จะให้คะแนนน้องดีเทลกี่คะแนนครับ
คะแนนของน้องดีเทลคือ
ยี่สิบแปดคะแนนครับ
ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ
ถ้าเป็นเกรดก็ยังอยู่ในเกรดสี่อยู่ดีนะครับ
เพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยลูกว่ามันก็จะมีข้อผิดพลาดบ้าง
แต่หนูแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมาก

ต้องแบบนี้นะลูกจำไว้นะ

เดี๋ยวดีเทลเข้าไปอยู่กับพี่แซคนะลูกนะ

แซคอยากเล่นงูนะครับ
ก่อนครับ น้ำเสียงและลีลาของเก่งเล็กประจำทีมกระต่ายซ่าคว้าคะแนนเพิ่มไปให้ทีมอีก ยี่สิบแปด

เราจะส่งใครเข้าแข่งขันดีครับ

เราก็ต้องเอาเสียงดีไปสู้ปะ

ผ่านไปครึ่งทางทีมกระต่ายซ่ามีคะแนนสะสม
คะแนนส่วนทีมลูกหมูสามตัวมีคะแนนเป็นรองอยู่ที่แปดสิบเจ็ดคะแนน
ถ้าการแข่งขันตอนต่อไปทีมลูกหมูสามตัวทำได้สามสิบคะแนนเต็ม
ก็จะมีโอกาสคว้าชัยชนะในยกที่สี่ทันที
มาเอาใจช่วยเด็กๆกันครับ
ผมเป็นเด็ก ผมไปประกวดร้องเพลงผมไม่ได้มีโอกาส
ได้ให้พ่อให้แม่ ได้ไปเชียร์สักทีแล้ว
ต้องทึ่งรสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม โอ้โห นี่ถ้าวิ่งคล่องๆน้ำใสวิ่งมาก่อนลูกสาวแล้วเนี่ย
คะแนนของน้องมะปรางคือ